เจอเจ้าตัวนี้ค่ะ บ้านโมเรียกว่าไข่อ่อนผึ้ง
คุณยายบอกขีดละหกสิบโมเอามาสองขีด
พอมาถึงบ้านแม่โมก็โรยเกลือเลย

ถ้าอยากให้หอมๆเลยเนี่ยต้องไปย่างกับถ่าน
แต่โมจะใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ

ใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นานประมาณ ห้า นาที
โมทำแบบนี้ประมาณสองรอบนะคะ รวมสิบนาทีค่ะ
นี่ก็เป็นหน้าตาไข่อ่อนผึ้งที่พร้อมกินแล้ว
รสชาติก็จะมันๆหวานๆแล้วก็เค็มจากเกลือ
ใครเคยทานเคยกินแบบนี้

ไงของกินพื้นถิ่นหากินยาก
จริงนี่ไข่อ่อนพึ่งครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเป็นเมนูเลิศรสที่หาทานได้ยาก

ใน คลิปนี้เนี่ย ไป ซื้อมาในตลาด วางลงไปแบบนี้ เลยใช้ไฟที
แต่ต้องเป็นตลาดที่แบบว่าขายพวกของป่าอะไรนี้หน่อยนะ
แล้วเอามาปิ้งย่างในหม้อทอด
หม้อทอดไร้น้ำมันคุณผู้ชม

แต่ถ้าแบบทำแบบโบราณจริงเวลาเขาห่อใบตองแล้วเนี่ย
เขาจะไปย่างกับเตาถ่าน
มันจะมีกลิ่นมีความหอมอีกแบบนึง

เขาบอกว่ารสชาติมันจะเป็นแบบนี้สามรสเพราะเราโรยเกลือลงไปด้วย

โอ้โห ไม่ต้องหวานน้ำตาลมันหวานจากตัวน้ำผึ้งอยู่แล้วใช่
แล้วก็มีความมันของตัวตัวอ่อนพึ่ง
แล้วความเค็มก็เกลือไง
แล้วก็มีความหอมของการไปย่างมา
ผมว่าเป็นเมนูที่น่าทานน่ากินน่าลองดู
เอางี้มันก็มีมากมายหลายร้านแหละอยู่ในกรุงเทพ
ลองไป หาเสิร์ช กันดูนะครับสำหรับเมนู นี้นะ อดไร้ น้ำมันค่ะวางลง ไปแบบ นี้เลย